อยากจะจับคนร้ายให้ได้ทุกวัน
เพราะแม่เชื่อว่าลูกแม่ไม่ได้ไปเองค่ะ

ถ้าเด็กไปคนเดียวต้องมีเสื้อสิ

ถามแม่ได้ว่าเสื้อน้องไปไหนใครตัดผมน้องน้อง

คนในพื้นที่กับตำรวจน่าจะช่วยแม่ตอบคำถามได้

ถ้าผลออกมาเป็นอย่างนั้นมันค้านกับความรู้สึกเราบ้างไหมครับ

เพราะแม่คิดว่าน้องไม่ได้ไปคนเดียว

การอดอาหารเนี่ยคิดว่าอดอาหารแน่

เพราะน้องกินอาหารแค่นิดเดียวเอง
ในในวันนั้นก็คือมีอะไรบ้างครับ
เอ่อที่
ที่ทำไมแม่ถึงคิดว่าน้องไปเองไม่ได้ใช่ไหม

เพราะตื่นมาน้องกินแค่ไข่เจียวนิดหน่อยเองนิดเดียว
นมยังไม่ได้กินนมคืออาหารหลักของน้องนะ

แล้วน้องก็กินน้ำส้มนิดนึง

อาหารที่กินมันเป็นแค่เจ็ดโมงกว่านะ
แล้วน้องหายน่าจะประมาณหลังเก้าโมงต้น
คิดว่าน้องน่าจะเริ่มหิวแล้วช่วงนั้นนะ
แล้วยังจะเดินขึ้นเขาไปถึงตรงโน้นได้เหรอ
แม่ครับคือแพทย์นะเขามีการชนะสูตร
คือเวลาตายเนี่ยเราคาดการณ์ไม่ได้หรอก
แต่เขาคาดการณ์ว่าน้องน่าจะเสียชีวิตก่อนพบศพนะครับ

นั่นหมายถึงว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้ช่วงสิบสองสิบสามเนี่ย
น้องอาจจะยังมีชีวิตอยู่คิดว่าน้องไปอยู่ที่ไหน
ก่อนพบศพแปดถึงสิบชั่วโมงเองเหรอ
พบศพน้องทุ่มนึงใช่ไหม

สมมุติว่าน้องตายเช้าวันที่สิบสี่นะ น้องอยู่ได้ยังไงตั้งสิบเอ็ดสิบสองสิบ
สาม แล้วท้องน้องไม่มีอาหารใช่ไหม น้องอยู่ได้ยังไงสองสามวันอะ
แม่ก็งงเหมือนกันค่ะงงอีกแหละ คิดว่าคิดว่าก่อนเสียชีวิตต้องมีคนอยู่
มันก็ต้องมีอาหารสิถึงจะเลี้ยงน้องได้สองสามวัน
ครับในท้องน้องน่าจะมีอาหารนะ ถ้างั้นน้องจะอยู่ได้ไงถึงวันที่
สิบสามสิบสี่ ของหมอคือน้องไม่มีอาหารในท้องใช่ไหม
ถ้าน้องจะตายเช้าวันที่สิบสี่แม่คิดว่าต้องมีคนให้อาหารน้อง
ในช่วงวันที่สิบเอ็ดสิบสองเนี่ยก็คือเหมือนมีชาวบ้านได้ยินเสียงลงมาจาก
คิดว่าเป็นเสียงลูกของเราไหมครับในช่วงนั้นมีข่าวลือเรื่องนี้บ้างไหมครับ
อันนี้แม่ก็ แม่ก็ไม่ทราบเรื่องนี้ค่ะคือหลังหลังมาแม่ก็เห็นจากข่าวนั่นแหละ
ใครร่างทรงอันสั่งให้เราทำอะไรคือเราทำหมดเลย
แม่แม่จะตอบให้ของนาแตอันนี้ค่ะเออตอบให้ก็ได้
ครับ ถ้าเกิดว่า ผลสรุปเขาสรุปนะ ลูกเราเดินอ่า
ลงไปเสียชีวิตเองอาจจะจบคดี
เราจะดำเนินการยังไงต่อครับแม่จะยอมปล่อยไปหรือว่าจะสู้ต่อ
แม่ก็อยากจะสู้ต่อนะ แต่แม่ก็ต้อง คุยกับตำรวจด้วยว่าท่านได้หลักฐานอะไรไหมหรือว่าเห็นตรงกันกับแม่ไหมหรือยังไง
ยังอยากจะจับคนร้ายให้ได้ทุกวันเพราะแม่เชื่อว่าลูกแม่ไม่ได้ไป
เองค่ะคือวันที่มีเสียงหัวเราะใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าวันหลัง
ได้ยินเบอร์นั้นอีกเหรอ เขาติดตามแม่มากไปหรือเปล่า
ถ้าเป็นมือถือของแม่จริงจริงนะ แต่ยังไงนะแม่ก็ให้ให้เบอร์ทุกเบอร์
กับตำรวจไปหมดแล้วค่ะ แม่คะแม่จะหมายความว่าอย่างที่มันมี
กรณีว่ามีคนโทรมาหาแม่มาพูดหัวเราะเยอะเย้ย
เหมือนประมาณว่าลูกหายเหรออะไรอย่างเงี้ยมีคนโทรเข้ามาจริงไหมคะแม่?
แม่ก็ไม่รู้ค่ะ คือถ้าตามข่าวคือเขาบอกว่า
มีคนรับโทรศัพท์ให้แม่ใช่ไหม อันนี้คือแม่ก็ไม่รู้คือ
แม่ก็รู้จากข่าวอีกแหละว่ามันมันมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอ
แต่คือแม่ไม่ได้รับสายนั้นถูกไหมคะค่ะเพราะมันก็มีหลายข่าวที่ยังตี
ว่าแม่เป็นคนรับสายเองด้วยซ้ำ อืม แม่ก็ไม่รู้นะแม่ไม่รู้เรื่องไอ้สายที่มันหัวเราะนะ อืม
แต่มีสายที่โทรมาถามถึงลูกหายเหรอเป็นสายปริศนาอย่างนี้มีใช่ไหมคะที่แม่รับสาย
ลูกหายเหรอ จำไม่ได้แต่อาจจะมีก็ได้นะ คือส่วนมากแล้วจะเป็นร่างทรง
ถ้าเป็นเบอร์ที่ร่างทรงโทรมาคือแม่จะเปิดสปีกเกอร์โฟนแล้วให้ทุกคนมาฟังด้วยกันมา
เขาจะบอกว่าอะไรจะให้เราทำอะไรไปหาทางซ้ายทางขวาอะไรอืม
คือแม่จะเปิดสปีกเกอร์โฟนให้ทุกคนฟังคนเยอะมากแล้วก็เราจะเอายังไงกันดี
ฟังแล้วเราจะเอายังไงกันดีเราจะไปตามที่เขาพูดไหม ครับ ครับคุณแม่เหตุการณ์นะช่วงนั้น
จริงเลยคือเบอร์โทรก็มีเยอะมากแล้วตำรวจก็ไม่ให้ตำรวจไปหมดเลย
ในช่วงไทม์ไลน์วันที่สิบสามสิบสี่ยังจำได้อยู่ไหมครับแม่หรือว่าค่อนข้าง
บางอันอาจจะตอบผิดบ้างแม่ก็ไม่อยากจะพูดอะไรให้มันออกสื่อไปเยอะ
นะเสื้อน้องล่ะถ้าเด็กไปคนเดียวต้องมีเสื้อสิ
ต้องเห็นเสื้อต่อให้ถอดก็ต้องอยู่แถวนั้นแหละเอาเอาชัดชัดแค่นี้ก็พอ
เพราะฉะนั้นแม่ก็คือยืนยันว่าตามใจส่วนของจิตใจแม่เนี่ย
ไม่เชื่อว่าน้องเดินขึ้นเขาเองค่ะแม่ไม่เชื่อค่ะกินอะไร
ทำเหมือนน้องเลยเจ็ดโมงกินไข่เจียวกินนิดหน่อยนะ
ให้ให้คนคนโตกินเลยอะ ตื่นมาเจ็ดโมงกินไข่เจียวนิดหน่อย
แล้วสดิ้งบอกแปดโมงน้องกินน้ำส้มใช่ไหมกินนิดเดียว
แล้วประมาณเก้าโมงคุณถึงขึ้นเขาคุณจะหิวไหม มาลองดู มาลองดูค่ะ
ไม่ต้องเอาเด็กค่ะเอาผู้ใหญ่เอาผู้ใหญ่เลยคุณจะหิวไหม